รูปปั้นพญานาคกันหน่อยคุณผู้ชมนี่
สวยงามอลังการตะการตามาก

รูปปั้นพญานาคครับในสารวัดศรี
บุญชุมตำบลศรีถ้อยอำเภอ

เขาก็ไปจับสลากที่เขียนเป็นตัวเลขนะครับ

จับนะทำการจับสลากทีละใบทีละใบ
ทีละใบให้มันครบสามหลักแล้วกัน

พอจับออกมาครั้งที่สองได้อะไร

ครั้งที่สองได้อะไรดูอีกเขาบอกว่าเอ้ามันก็ตรงกันอีกเหมือนเดิม
เป็นความบังเอิญหรืออย่างไรก็ไม่ทราบทั้งจดและจำฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเสี่ยงโชคกันนะฮะวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับ
ไปกันที่วัดยายร้าครับหรือว่าวัดสุวรรณรังสรรค์
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ชาวบ้านยังพากันไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อหนาน
หรือว่าพระครูวรธรรมโกสาพิรักษ์อดีตท่านเจ้าอาวาส
ซึ่งชาวบ้านทั้งอำเภอเนี่ยต่างนับถือท่านหลังจากหลวงพ่อท่านนั่งสมาธิ
ละสังขารด้วยอาการสงบบนกุฏิเมื่อสิบสองมกราคมที่ผ่านมาครับ
ชาวบ้านยังนำตัวเลขที่เกี่ยวกับหลวงพ่อนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผง
ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาการบวชของท่านที่นาน แปดสิบหก พรรษา อายุ แปดสิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด วัน
ย่างเข้า แปดสิบแปด ปีนะฮะโดยชาวบ้านเชื่อว่าหลวงพ่อจะให้โชคเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ต่อเนื่องเลยค่ะที่นี่นะคะเขาบอกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคงวดที่สี่เนี่ยคืองวดล่าสุด
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมไม่แน่ใจว่าจะเป็นงวดที่ห้าหรือเปล่านะคะ
พอได้พอโดนแล้วก็ต้องกลับมาแก้บนใช่ไหมคะพี่ผู้หญิงเสื้อเหลืองนั่นแหละค่ะ
ที่เป็นผู้โชคดีนะคะงวดที่ผ่านมาก็ได้ก็โดนค่ะ
เมารถตู้จากกรุงเทพหอบน้ำแดงเก้าขวดฟักเก้าลูกไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อยุธยานะ
แก้บนเสร็จปุ๊บก็ไปส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนต์แล้วก็เสี่ยงเซียมซีต่อเลยจ้านะคะ
เลขเด็ดจากหนูน้อยข้างตัวเมื่อสักครู่เห็นไหมมีเด็กอยู่ด้วยเนี่ย
หยิบไม้เซียมซีขึ้นมาพร้อมกันสองแท่งแล้วเลขคู่นั้นก็เป็นเลขอาดอาดตัวเอง ค่ะ เนี่ย เลขที่ออก ตื
น้องผู้หญิงเป็นคนหยิบ ผู้ใหญ่ชอบให้เด็กเสี่ยงโชคให้แล้วเด็กก็หยิบถูกเสมอไปนะครับนี่
โชว์นิดนึงแบบนี้นะครับนี่ อะนะฮะอ้าวส่วนที่วัดป่าสว่างธรรมอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ
หรือว่าคนรู้จักวัดสิริพรนะฮะคุณสิริพรอำไพพงศ์นั่นแหละฮะ
ช่วงโควิดที่อื่นปิดที่นี่เปิดทุกวันครับแต่ก็ต้องไปแบบระมัดระวังเรื่องของโควิดด้วยนะ
เวียนไปขอโชคลาภกันก่อนกลับก็ไม่ลืมเสี่ยงโชคที่แผงลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าวัด
แผงนี้เลขเด็ดเขาบอกว่าได้จากชายปริศนาชอบปั่นจักรยานผ่านหน้าวัดแล้วไปเขียนตัวเลขทิ้งเอาไว้
นอกจากเข้าไปไหว้ขอโชคลาภแล้วก็ขอเลขที่คนคนนั้นเขาปั่นมาบอกให้
เห็นปุ๊บทุกคนก็ซื้อตามที่ปรากฏบนหน้าจอแบบนี้แหละครับ